จะเอาให้ดูค่ะเป็นรถสองแถวกับแท็กซี่
มีผู้โดยเหมือนกันค่ะผู้โดยสารยังอยู่บนรถเลย
เอ้ามันเป็นเหตุการณ์หัวร้อนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แม่เก่ง นะครับ
เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บจะต้องได้ออก ออกไม่ได้เปิดกระจกด่าครับ

ถ้าเกิดคุณสืบสกุลนั่งอยู่ในรถแท็กซี่คันนี้คุณเป็นผู้โดยสาร
คุณทำไงอะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมผู้โดยสารเขานั่งกอดอกอยู่ข้างหลัง

ใช่ค่ะเนี่ยกล้องหน้ารถของรถแท็กซี่เนี่ยนะ

แล้วมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องทั้งสองฝ่ายนะนะไม่ยอมกันค่ะ

ผู้โดยสารก็ยังนั่นน่ะยังจับยังนั่งยังโหนรถอยู่เลย

แล้วก็บอกว่าบนถนนหัวร้อนง่ายจัง

ยิ่งรถสาธารณะทั้งคู่ตามคลิป
จะปาดหรือมีเหตุอะไรกันมาก่อนควรมีน้ำใจ

ขนส่งว่าไงรถสาธารณะทะเลาะกัน
ขณะมีผู้โดยสารทั้งสองคันเจอนักเลงครับ
แล้วก็บอกพี่กัดนะคะคืออยู่หน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
คือคลิปนี้พอแชร์ไปคนแสดงความคิดเห็นเยอะ
คือเขาบอกว่าไงรู้ไหมบอกอย่างแท็กซี่เนี่ยระวังนะ
พี่จะโดนร้องเรื่องมารยาทคนขับอันนี้เดี๋ยวจะโดนอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ยังไงก็ตามค่ะนึกถึงผู้โดยสารนะ
คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ใจเย็นกันนะคะ